คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจกันสักนิดนึงนะคะครับ
คือเดี๋ยววันที่สิบสี่ธันวาคมนี้
จะเริ่มมีการคืนเงินแวดหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม
ให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ใช้จ่ายผ่านบัตร
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการขยายเวลา
เปิดรับร้านทงฟ้ารับสมัครร้านทงฟ้าเนี่ยนะคะ
จากเดิมตั้งเป้าไว้ว่าจะมีสมัครมา สามพัน ร้าน
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ
บดีกรมบัญชีกลางก็ได้เปิดเผยค่ะ
ว่ามีการขยายเวลารับสมัครร้านค้า
ที่เข้าร่วมโครงการคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม
หรือว่าแวดให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติม
ไปเป็น ยี่สิบหก ตุลาคม
จากเดิมจะปิดรับสมัครตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ที่ต้องขยายเวลาเพิ่มเติมไป
เพราะว่าร้านทงฟ้าประชารัฐมาสมัครแค่ หนึ่งพันสามร้อย ร้าน
จากที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะมี สามพัน ร้านค้า
ซึ่งทางกรมบัญชีกลางก็ได้ส่งข้อมูลร้านค้า

ที่จะติดตั้งอุปกรณ์เครื่องบันทึกการเก็บเงิน
ขยายเวลาครั้งนี้เปิดโอกาสให้กับร้านค้าปลีก
รวมถึงห้างร้านต่างๆเข้ามาสมัครเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ
ร้านค้าที่มีที่ตั้งในเขตกรุงเทพมหานคร

ส่วนในต่างจังหวัดสมัครได้ที่สำนักงานคลังจังหวัด

ก็จะต้องลงทุนติดตั้งเครื่องเองก่อน
แล้วก็แจ้งความประสงค์มาที่กรมบัญชีกลาง
หรือว่าที่สำนักงานคลังจังหวัด

ก็จะได้รับสติ๊กเกอร์ ติดเอาไว้ที่หน้าร้านค้าค่ะครับ
สำหรับมาตรการชดเชยเงินให้แก่ผู้มีรายได้น้อย
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
ธนาคารกรุงไทยก็จะเริ่มดำเนินการ

เมื่อผู้มีสิทธิ์ได้ชำระราคาสินค้า

ชำระจริงอันนี้นะต้องเน้นว่าชำระจริงนะครับ

จนถึงสามสิบเมษายนปีหน้า

ใช่ค่ะต้องใช้จ่ายจริงผ่านบัตรในแต่ละเดือนด้วยนะ

คือร้อยละหนึ่งจะกันเอาไว้เป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม
ส่วนร้อยละหกก็จะแบ่งออกเป็น
ร้อยละห้าเอาไปใช้จ่ายเงิน
ในส่วนนี้จะโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์

แล้วอีกร้อยละหนึ่งคือเพื่อการออม
ทีนี้รวมกันทั้งหมดแล้วจะต้องไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
ร้อยละห้ากับร้อยละหนึ่งเนี่ยนะคะจะต้องไม่เกินห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน
ซึ่งเงินชดเชยดังกล่าวกรมบัญชีกลาง
โอนให้ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป
ถ้าเกิด สิบห้า เนี่ยไปตรงกับวันหยุด
ก็จะเลื่อนเป็นโอนก่อนวันหยุด
รอบแรกจะเริ่มคืนแวดในรอบแรกก็คือ สิบสี่ ธันวาคมปีนี้
นะคะ นางสาวสลิลาศรีหพันธ์รองประธานกรรมการฝ่ายกิจการบริษัทฝ่ายกิจการบรรษัท
ตอนนี้อยู่ระหว่างเข้าไปดูระบบในการเชื่อมต่อไปยังระบบของกรมบัญชีกลาง

ซึ่งมันแตกต่างกับมาตรการช็อปช่วยชาติที่ผ่านมานะ
ที่ตอนนั้นทางห้างก็แค่จัดทำจุดอำนวยความสะดวก
การออกใบกำกับภาษีให้มันเพียงพอกับประชาชนที่มาจับจ่าย
โดยจะเร่งดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วนะคะ
เพื่อเปิดรับคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม
ให้ทันตามที่รัฐบาลได้กำหนดเอาไว้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ครับ